เรื่องแรกอยากพาไปดูเรื่องนี้กันก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ระยะหลังเนี่ยเราเห็นหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะ
คนที่ออกมาล่าท้าผีไม่เชื่อต้องพิสูจน์ไปลองของ
เงินอายุสี่สิบปีคนนี้เขาทำเพจล่าผีเฮียน
ไปออกล่าท้าผีเปรตที่โรงเรียนร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง
เขาบอกเจอดีค่ะทั้งเสาล้มขวางทั้งเก้าอี้เลื่อนเอง
จนสุดท้ายต้องรีบขอขมาแล้วเพ่นกลับบ้าน
แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมเขากลับไม่ถึงบ้าน
ระหว่างทางกลับบ้านขับรถไปเสยรถบรรทุก
เสียชีวิตเลยนะคะ เออ อืม
เนี่ยนี่คือเหตุการณ์นะคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมลองไปดู
ไลฟ์สุดท้ายของเขากันหน่อย
ที่นี่นะครับผมบอกก่อนเลยว่า เป็นคำล่ำลือนะครับมาก

เลย อี พี นี้หยุดหยุดหยุด หยุดเลยครับ แรงเลยครับสาธุนะครับ เฮ้ย พี่
ไปนะครับ นัดไป ออกออกผมขอกลับเลยครับ จบครับ ผมขอกลับเลยนะครับ ผมไม่ปลอดภัยแน่นอนฮะ เนี่ย คนคนคนนี้คือเอ เนี่ยตอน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
หรือว่าเป็นเสียงตัวเงินตัวทองหรือเปล่า

ไม่เคยเจอเมื่อเช้าเข้าไปไม่เห็นมีอะไรเลย

แล้วทำไมชาวบ้านคนแถวนี้มาข่าวมันออกว่าน่ากลัวมากเลย
ได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่เสียงนั่นเห็นวิญญาณ

รู้ว่าคนน่ะรอดเองแล้วล่ะไม่ใช่ผีแล้วล่ะ

เราเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้เป็นยังไงครับ
ไอ้ที่บอกว่านั่นน่ะพวกตัวเงินตัวทองมันเดินหรือเปล่า

ไอ้ที่บอกนี่นั่นตัวทองเดินนี่มันคือ

คือเห็นเป็นคือทำให้คนมโนคิดว่าเป็น
เออบางทีก็ลมมันพัดเนี่ยเสียงลมพัดเนี่ยใบมงใบไม้มันก็
เขาก็บอกอย่างนี้คนมันจิตใต้สำนึกคนมันคิดไปเองป่ะ

คือคนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแต่ว่าก็อย่าไปลบหลู่เนอะ
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะคือ
ดิฉันส่วนหนึ่งดิฉันเชื่ออย่างหนึ่งตรงที่ว่า
คือโลกเรามันก็คงจะมีหลายมิติแหละ
ถ้าเราไม่เปิดรับไม่เปิดประตูต้อนรับเขาเข้ามา
เราก็เข้าหากันไม่ได้เพราะว่าเราอยู่กันคนละโลก จริง
ถ้าเราไม่ลบหลู่เขาไม่เข้าไปหาเขาเขาก็คงไม่ทำอะไรเราหรอก
ใช่ ดิฉันไม่กลัวนะสวมพระอย่างเดียวนะฮะ